ที่ผลงานยอดเยี่ยมของสมาคมกีฬาเทควันโดนะครับ
กับการที่ไปแข่งขันในรายการเวิลด์กลางปี
พาณิพักษ์วงพัฒนกิจนั้นทำให้มีความมั่นใจนะครับ
กับการคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมในปีหน้า
การเดินทางกลับมานะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้พร้อมด้วยสามนักกีฬาก็คือน้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ
แล้วก็เทวินหารปราบนะครับเจ้าเทมรวมถึงจูเนียร์รามนรงค์เสวกวิหารีครับ
หลังจากไปแข่งขันรายการใหญ่ส่งท้ายปีก็คือ
เมื่อวันที่ สองถึงสาม ธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
นายพิมลก็บอกนะครับว่าการเดินทางมาต้อนรับเนี่ยก็ยินดีกับน้องๆทุกคนที่ประสบความสำเร็จคว้ามาได้
หนึ่งเหรียญทองแล้วก็เป็นครั้งแรกจากพาณิภัควงศ์พัฒนกิจในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิง
และยังเป็นการคว้าแชมป์ห้ารายการติดต่อกันของพาณิภัคในปีนี้ด้วยนะครับ
นายกสมาคมก็บอกว่าพาณิพักษ์ได้แชมป์ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจ
ซึ่งหลังจากนี้จะปล่อยให้นักกีฬาพักก่อนจะกลับมาฝึกซ้อม
ก็เป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับสำหรับเทนนิส
ซึ่งก็แน่นอนไปคว้าเหรียญทองมาแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นแมทใหญ่
แมทที่ห้าแล้วนะครับสำหรับปีนี้ที่ได้ไป แสดงผลงาน
แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้มีความภาคภูมิใจ
ขณะที่พาณิพักษ์ก็บอกว่าจะพยายามทำผลงานในปีหน้านะครับ
นี่คือสุดยอดในยุคนี้นะครับของเทควันโดไทยครับ

และถ้าเกิดคว้าแชมป์มาได้นะครับจะได้เงินรางวัลสูงประมาณสองล้านบาทเลยทีเดียวครับ